พาไปดูเหตุการณ์อุทาหรณ์

แต่เป็นเรื่องของฟืนของไฟค่ะ

ไอ้น้ำมันเบนซินอะมัน ติดไฟง่าติดเร็ว อา
แล้วมันลุกไหม้นะคุณผู้ชม
เขาบอกอยากจะกินแบบเหมือนปิ้งย่างไฟย่างหมูกระทะ

เอา เบนซินมาใส่ ค่ะ ลาดเลย
เรียบร้อยเนี่ยมันลุกไหม้เลยนะคะ

คือกู้ภัยรถดับเพลิงไปกันหมดนะคะ

ผู้บาดเจ็บเขาอยู่บ้านหลังนี้แหละค่ะเจ้าของบ้าน
เนี่ยถูกไฟลุกอุ้ยมันไหม้เกือบหมดเลยอะเนี่ย
ตรงนี้นะคะเขาก็เจ็บที่บริเวณแขนขา
ชาวบ้านเองที่เขาอยู่ในบริเวณเนี่ยใกล้เคียงกันในหมู่บ้าน
ก็มาช่วยกันดับไฟกันใหญ่ก่อนที่มันจะลุกลามนะคะ
เจอแล้วเจ้าเตาต้นปัญหา
เออทำไมล่ะถ่านมันคงจะแบบติดไฟช้ามั้งคะ
นี่เป็นร่องรอยเมื่อกี้เราก็จะเห็นนะร่องรอยไฟไหม้เต็มไปหมดเลยนะคะ
ประตูห้องน้ำโถสุขภัณฑ์เครื่องซักผ้าเครื่องซักผ้าไหม้หมดค่ะ
ฝาผนังบ้านเองก็มีรอยดำจากควันไฟ
นี่ ผู้บาดเจ็บล่าสุดปลอดภัยนะคะ
ไปดูชื่อกันหน่อยผู้บาดเจ็บเจ้าของบ้านหลังนี้คือนายเอกชัยค่ะ
พี่เขาเล่าแบบนี้ตอนนั้นน่ะก่อไฟที่เตาแหละ
จะย่างหมูกระทะอยากกินน่ะนะแต่ถ่านในเตาโอ้ยทำไมนะ
ไม่ติดสักทีด้วยความเขาก็คงใจร้อนอะนะคะค่ะ
ก็เลยไปเอาน้ำมันเบนซินเอาจริงน้ำมันเบนซิน
พี่เขาบอกเขาซื้อสำรองเอาไว้เอาไว้สำหรับเติมรถมอเตอร์ไซค์เขานั่นแหละ
แล้วก็เอามาใช้ราดที่เตาแล้วหลังจากนั้น พลึบเลย ค่ะ
ไฟลุกพึบตกใจค่ะโอ้โหขวดน้ำมันเนี่ยกระเด็นกระจายหกเลย
ทีนี้ไอ้ขวดน้ำมันที่ถือพอ ไฟมันลุกเขาตกใจใช่ไหม ค่ะ เออ
เขาก็โยนเนี่ย เสร็จแล้วกลายเป็นมันลามเลยค่ะ อ่า ใช่
ก็มาลวกค่ะที่แขนที่ขาเขาลามไปติดของภายในบ้าน
ควันเนี่ยเต็มบ้านเลยเจ้าตัวบอกนาทีนั้นวิ่งขึ้นชั้นสอง
ปีนหนีออกทางหน้าต่างพยายามใช้เท้ากระทืบหลังคาตะโกนเรียกเพื่อนบ้าน
ช่วยผมด้วยฟังเสียงพี่เขาเล่าเองค่ะ นั่งก่อไฟย่างหมูกระทะครับ ใช่ แล้วก็ก่อไฟแบบเหมือนจะไม่ติดก็เลยเทน้ำมันไปราด เดี๋ยวก่อไฟย่างหมูกระทะ ครับ อ๋อคือคือน้ำมัน
ส่วนนี้พี่ซื้อมาไว้เติมรถใช่ไหมครับ ประมาณกี่ลิตรครับ สองสามลิตร เสร็จแล้ววันนี้ในขณะที่พี่กำลังก่อไฟเพื่อจะย่างหมูกระทะเนี่ยนะครับ ใช่ครับประมาณสองสามลิตร

ดุ้งแล้วก็สลัดลงขาตัวเองลาดขาตัวเองอีก

อันนี้จริงหนูพูดจริงนะเนี่ยพี่โชคดีมาก
ที่พี่ไม่ได้เป็นอะไรไปมากกว่านี้นะคะ
แล้วตัวพี่เอกชัยเองเขาฝากเตือนเลยนะ
กับตัวเขานะคะโชคดีที่บ้านไม่ได้ถูกไหม้ไปหมดทั้งหลังและตัวเขาก็ยังปลอดภัยก็เลยบอกหน่อยใครก็ตามที่จะคิดทำอย่างเขาเนี่ยจะจุดไฟย่างหมูกระทะ
อย่าไปใช้น้ำมันเบนซินราดเข้าไปเด็ดขาดไม่งั้นก็จะเกิดเหตุแบบนี้ โอ้ยเบนซินน่ะมันติดไฟ น่ะพี่กร่ ณ์ ค่ะ ใช
แล้วจุดเตาอ้างโล่นี่ถ้าจุดไม่เป็นมันจุดยากอยู่นะ บางทีอยากทานก็ทานที่ร้านเลยละกัน
จะได้ไม่ต้องมาจุดเอง เป็นความคิดที่ดีทานที่ร้านหรือเดี๋ยวนี้เขามี เดลิเวอรี่ ส่งมานะคะ ใช่ค่ะอะ